อะไรคะ ทำอะไรคะ มันทำได้นะ
ข่มขืนคุณยายเป็นหญิงชราพิการขาขาขวาขาดนี่คือ นายโอ โอ้ ครับ
นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับหลังจากนั้นเนี่ย
เขาอาศัยจังหวะที่สิบเวรเนี่ยจะพาตัวออกมาเก็บปัสสาวะ
เพราะดูแล้วเหมือนจะมีอาการเสพยามาด้วย
อาศัยจังหวะนั้นแหละครับคุณผู้ชมครับ หนีไปจากโรงพักเลย
มาดูภาพนะครับจะเห็นสิบเวรคุมตัวนายอัจฉริยะศรีทา
หรือว่าโออายุยี่สิบสี่ปีลายพร้อยเชียวนะฮะ
ผู้ต้องหาใส่เสื้อลายนะครับออกมาจากห้องควบคุมตัว
หลังจากเก็บตัวอย่างปัสสาวะเพื่อส่งตรวจ
แล้วก็คุมตัวไปยังห้องสอบสวน
แต่ในโอได้ออกอุบายว่าจะเอาถุงเก็บปัสสาวะที่อยู่ในมือเนี่ยนะ
ซึ่งมีปัสสาวะเหลือจากการเทใส่ขวดเนี่ย
ไปทิ้งที่ถังขยะหน้าโรงพักหน่อย
นี่คุณตำรวจพอเอาฉี่ไปทิ้งหน่อยนะมันเกินมา
คือตัวสิบเวรอาจจะชะล่าใจครับ
เห็นนายโอเนี่ยยังใส่กุญแจมืออยู่นะฮะก็เดินตามไปห่างห่างแบบนี้
แต่พอนะครับออกไปได้สักยี่สิบเมตรนะฮะวงจรปิดจับภาพไม่ได้แล้ว
ในโอใส่ตีนหมาครับโกยแนบเลยฮะโกยแนบเลยสิบเวรตามไม่ทัน
เวรจะจะแย่ไปด้วยนะนะฮะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นช่วงสายนะครับของเมื่อวานนี้ที่สภ.หนองเรือจังหวัดขอนแก่นครับ
ตำรวจเล่าให้ฟังแบบนี้ฮะบอกว่าเบิกตัวในโอมาสอบสวนคดีเสพยาเสพติด
ซึ่งพนักงานสอบสวนจะต้องส่งปัสสาวะด้วยนะครับไปตรวจที่ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์
จึงให้สิบเวรคุมตัวในโอไปเก็บปัสสาวะในห้องควบคุมตัว
แล้วก็คุมตัวออกมาสอบสวนต่อเลย
แต่นายโอออกอุบายแล้วก็หนีไปอย่างที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่
จากนั้นนายโอยังไปขโมยรถจักรยานยนต์ฮอนด้าสีแดงขาว
คือมีคนเอาไปจอดไว้ริมถนนแล้วแหม่เจ้าประคุณเอ้ย
เสียบกุญแจคาเอาไว้ด้วยในโอก็เลยขี่หนีไปทางบ้านแท่นชัยภูมิเลยครับ
แล้วก็เจ้าของรถก็ไปแจ้งความรถหายเอาไว้

ในโอเนี่ยหรือนายอัจฉริยะศรีทาเนี่ย
ถูกจับเมื่อสิบสามมีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยครับ
นี่คือในโอโฉมหน้าของเขานะฮะ
คือมีผู้หญิงครับท่านเป็นหญิงชราผู้สูงอายุแล้วล่ะเจ็ดสิบเก้าแล้วนะนะฮะ
แล้วท่านยังเป็นผู้พิการขาขาขาขวาขาดฮะ
เข้าไปบวช ไปปฏิบัติธรรมในสำนักสงฆ์วัดป่าบ้านหนองโนที่อำเภอหนองเรือ
ท่านมาแจ้งความครับว่าถูกผู้ชายวัยรุ่นบุกเข้ามาข่มขืนจนสำเร็จความไคร่
ถึงในห้องพักสำนักสงฆ์เลย คุณดูดินะฮะ
เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ครับไปพบตัวผู้ต้องสงสัย
นั่งอยู่ในรถห่างจากสำนักสงฆ์ไปประมาณสักหนึ่งกิโลเมตรได้
จึงควบคุมตัวไว้นั่นก็คือนายโอคนนี้นี่แหละ
ขณะถูกควบคุมตัวในโอมีอาการคล้ายคนเสพยาเสพติดครับ
ตำรวจจึงได้ตรวจปัสสาวะสีม่วงสิ
สีม่วงจึงจะดำเนินคดีในข้อหาเสพยาเสพติดอีกหนึ่งข้อหา
ล่าสุดครับคุณผู้ชมครับพนักงานสอบสวนเตรียมขอสาร
ออกหมายจับนายโอในข้อหาข่มขืนกระทำชำราว
นะลักทรัพย์สองเสพยาเสพติดสาม
และหนีการควบคุมตัวของเจ้าหน้าที่สี่
แล้วก็มีการตั้งรางวัลนำจับนะครับเอาใครอยู่หนองเรือ
ดูหน่อยมอเตอร์ไซค์ไปจอดทิ้งเอาไว้แล้วล่ะ
แต่หน้าตาเป็นแบบนี้เผื่อจะได้รางวัลนำจับ
ที่สพนเรือเขาตั้งเอาไว้หนึ่งหมื่นบาทครับ